ต่อกันที่แพรวคณิตกุลกันบ้างนะคะมีดราม่านิดเอี่ยวการเมืองหน่อยนะคะ
เพราะเธอนั้นค่ะไปโพสต์รูปทาทายางทั้งครอบครัวเลยนะ
แล้วก็บอกว่าเออนะชื่นชมว่าครอบครัวนี้รักกันดีเหลือเกิน
แต่แค่นั้นเองคุณผู้ชมค่ะไม่ไหวโดนชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์
แล้วก็โยงเข้าประเด็นการเมืองนะคะ
งานนี้คุณแพลวบอกว่าเออก็ตกใจกับข่าวที่ออกมาเหมือนกันนะ
ไม่คิดว่าคนจะโยงได้แต่ด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ

จริงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการให้กำลังใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างเดียวเลย
ถามว่าเรามีสิทธิ์ที่จะให้กำลังใจเพื่อนในวันที่เขาอ่อนแอไหม
มีสิทธิ์คือใครจะแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์อะไร
ก็มีสิทธิ์เหมือนกันแพลวก็เลยเข้าใจในจุดที่
ถ้าใครจะไม่ชอบแล้วจะคอมเมนต์กับเขาก็เลยบอกว่าเขาเข้าใจ
ถ้าสมมุติบอกว่าแพลวมีส่วนกับการที่จะอะไรทั้งหลายแหละ
เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรืออะไรอย่างนี้

แล้วแพลวไม่ได้พูดว่าแพลวเข้าข้างใครหรือฝ่ายใดแพลวแค่ให้กำลังใจ

จะวิจารณ์อะไรก็ดูประเด็นด้วยแล้วกันนะคะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังแย้มถึงเรื่องหัวใจด้วยนะ
ว่าตอนนี้โสดสนิทมากเลยค่ะพี่
แล้วก็ขอให้เพื่อนแนะนำหนุ่มมาให้
แต่เพื่อนก็เอ๊ะไม่เห็นด้วยนะเดี๋ยวไปฟังสาวแพลวเล่ากันค่ะ

ทำไมไม่เปิดใจรับเลยเหรอ?
ไม่ได้เปิดใจไม่เกี่ยวกับเรื่องเปิดใจไม่มีมา
อันนี้ เปิด แล้ว จริง ค่ะ เปิด

เป็นคริสเตียนจะไปสายมูก็ไม่ได้นะ

ทุกคนบอกมึงว่างมั่งก็ได้อะไรอย่างนี้ น่ารักดีนะคะ หวังว่าวันหนึ่งพระเจ้า
จะเห็นใจนะคะส่งคู่แท้ของเธอมาให้นะคะ